ไปดูที่จังหวัดเชียงใหม่กันเลยก็แล้วกัน
นะฮะไหนก็อยู่ที่สถานที่ที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
มีคดีอุกอาจเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีคนร้ายบุกไปแทง
หญิงวัยหกสิบเอ็ดปีนะฮะจนเสียชีวิต
นะครับ คือเป็นเหตุที่ทางตำรวจเองก็สันนิษฐานว่า
ถ้าไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ก็อาจเป็นการฆ่าล้างหนี้ก็ได้
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยปล่อยเงินกู้ด้วยนะครับเป็นเจ้าของร้านขายโคมลอยล้านนา
ค่ะที่ส่งออกไปต่างประเทศด้วย จังหวะที่เกิดเหตุลูกสาวของผู้ตาย
ลูกเขยของผู้ตายก็อยู่ในเหตุการณ์ ลูกเขยบอกว่าอยู่ชั้นสองได้ยินเสียงวิ่งลงมา ใช่
เห็นคนร้ายด้วยนะคนร้ายวิ่งหนีไปวิ่งตามไปด้วยแต่ตามไม่ทัน
คนร้ายนี่ลูกเขยบอกว่ารูปร่างไม่ค่อยสูงนะตอนที่ได้ยินเสียงร้องดังลงมา
เขาอยู่ชั้นบนนะได้ยินเสียงร้องอยู่ข้างล่างเสียงแม่ยายร้อง
ก็ลงมาดูพบว่าแม่ยายถูกแทงนะฮะคนร้ายก็วิ่งหลบหนีไปด้านหลังบ้าน
พยายามวิ่งไล่ตามแล้วแต่ไม่ทัน ใช่ค่ะถือไม้ถูพื้นวิ่งไล่ตามไป
ไล่ไม่ทันแต่คนร้ายเนี่ยทำไฟฉายตกเอาไว้อันหนึ่งนะครับ
ที่เกิดเหตุนี่เป็นสภาพที่ไปตรวจสอบกันนะฮะ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาในท้องที่ของสพนตอง
อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทีแรก
ผู้ที่ถูกแทงก็สาหัสนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามเข้าช่วยเหลือ
นำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในที่สุด ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสมบูรณ์อินสัน
อายุหกสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้าน ถูกแทงด้วยมีดเข้าที่สีข้างซ้าย
ราวนมซ้ายที่หน้าอกและข้อแขนซ้ายรวมแล้วสี่แผลนะครับ
ตอนที่กู้ภัยไปถึงก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับนำส่งโรงพยาบาลหางดงแต่สุดท้ายแล้วก็เสียชีวิตนะครับ มีไฟฉายสีน้ำเงินตกอยู่หนึ่งอัน เจ้าหน้าที่เก็บไปเป็นหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวตรวจสอบดีเอนองดีเอนเอเพื่อจะเป็นหลักฐานมัดตัวคนร้ายได้
หลานสาวผู้ตายอยู่บ้านหลังติดกัน บอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ของนางสมบูรณ์เนี่ยเขาเป็นบ้านที่ปลูกกันอยู่สองหลังติดกัน
หลังแรกก็คือบ้านของผู้ตายเป็นบ้านปูนสองชั้นนะ ส่วนทางหลานเนี่ยเขาอยู่บ้านชั้นเดียว
ในบ้านทั้งสองหลังนะ อยู่กันสามคน นะฮะ ผู้ตายเนี่ยอยู่กับ ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยนะครับ
ลูกสาวชื่อนางสมบูรณ์นะ อ่าส่วนลูกเขยชื่อนายทศพรแก้วน้อยอายุสี่สิบห้า
ที่ว่าวิ่งลงมาเจอนะแต่ว่าไล่คนร้ายไม่ทันนะครับ
ลูกสาวชื่อนางพัชรินอินสันผู้ตายชื่อนางสมบูรณ์นะครับ
ที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายโคมลอยและโคมล้านนาใช้ในประเพณีพื้นเมืองของชาวล้านนา
เมื่อช่วงเย็นวานนี้นางสมบูรณ์ไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนบ้าน
แล้วกลับมาบ้าน ก็มาเก็บพวกทรัพย์สิน เงินสดสร้อยคอทองคำแหวนทองคำสร้อยข้อมือทองคำเอาไว้ในบ้าน
ตอนที่นางสมบูรณ์ผู้ตายเดินไปที่หลังบ้านคนร้ายไปดักรออยู่
แล้วคนร้ายก็ใช้มีดกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้งมือตอนนั้นนางสมบูรณ์ได้ร้องขอความช่วยเหลือ
พอคนที่บ้านได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาดูกันแต่ก็ช่วยไม่ทันแล้วนะฮะ
ที่ได้ฟังลูกเขยแกเนาะเล่าก็คือว่าทุกคนรับทราบว่าป้าเข้ามาในบ้านละพอได้ยินเสียงฝีเท้าแกเดินหลังจากที่แกจอดรถ แกจอดมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บแกก็เดินมาตรงนี้คือลักษณะมันจะเป็นเหมือนทางไปห้องครัวเนาะแล้วเขาเปิดแค่ไฟดวงนี้ไว้ดวงเดียวมันจะค่อนข้างมืดสลัวสลัวหน่อยเนี่ยค่ะโดยวิธีคุณป้าก็คือเออโอเคถ้าเรากลับมาบ้านละเราจะอยู่แถวๆนี้เราจะเปิดไฟเพิ่มอย่างเงี้ยก็คงจะกำลังจะเดินไปเปิดไฟดวงอื่นเพิ่มก็ได้ยินพี่เขาอยู่ในห้องห้องนี้ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงป้าร้องแบบเจ็บปวดแต่ไม่ได้แบบโหยหวนอะไรมากก็โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกก็พุ่งออกจากหน้าต่างนี้มาเลยพอมาดูก็เห็น ป้าอยู่กับจมที่กองเลือดแล้ว
แล้วก็เห็นหลังคนร้ายค่ะไวไปทางนู้นละ

แล้วพยานเห็นคนร้ายนี่เขาเขาเห็นด้านหลังนะฮะ
ค่ะเห็นด้านหลังก็พยายามวิ่งตามไปแต่เนื่องจากแบบ มันเห็นตอนที่มันไกลกันแล้วเนอะ
เขาจะไปถึงหลังบ้านแล้วอย่างนี้ค่ะเขาวิ่งไปไม่ทัน
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าประมาณได้ว่าเป็นชายก็น่าจะสูงประมาณหนูเนี่ยค่ะ
พี่เขาตัวใหญ่เนอะจะตัวเล็กกว่าพี่ลูกเขยแกมากเลยก็
ตัวก็คงประมาณหนูถ้าเห็นจากด้านหลังแกจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตค่ะ

ฉายที่มันตกในที่เกิดเหตุเป็นของใครครับ
อ๋อไฟฉายที่พูดกันเป็นของคนร้ายค่ะที่ตรงในที่เกิดเหตุเพราะว่าถามคนในบ้านแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฉาย
แสดงว่าคนร้ายเข้ามาดักรอคุณยายครับผม
ก็ต่างคนก็ต่างสันนิษฐานกันเป็นประมาณนั้นว่า
อาจจะไม่ได้ตามมาแต่ว่ารออยู่ในบ้านอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ภูมิกับการสพนตองบอกว่า
เรื่องต้นตำรวจได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุไว้แล้วนะฮะ
ว่าคนร้ายน่าจะรู้จักคุ้นเคยกับผู้ตาย
แล้วก็วางแผนไว้ล่วงหน้าเพราะว่ามาดักรอผู้ตายอยู่หลังบ้าน
เหมือนกับรู้ว่าผู้ตายเนี่ยจะต้องเข้ามาที่หลังบ้านเวลากลับมาที่บ้าน นะฮะ
แล้วก็ น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์หรือไม่ก็อาจจะเป็นการฆ่าล้างหนี้เงินกู้ก็ได้
นี่คือภาพที่ตำรวจเปิดในโทรศัพท์มือถือเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพไฟฉายที่ทำตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนนี้เป็นภาพพวกที่เกิดเหตุนะฮะก็จะมีเลือดเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับ
ผู้ตายนางสมบูรณ์มีอาชีพ ขายโคมล้านนานะฮะแล้วก็ปล่อยเงินกู้ด้วยมีฐานะดีคนหนึ่งในพื้นที่
แล้วก็มีคดีฟ้องร้องเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินกันอยู่ด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นการฆ่าล้างหนี้หรือเปล่านะครับหลังเกิดเหตุก็ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
แต่ทีนี้ความลำบากก็คือว่าโดยรอบที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
แล้วคาดว่าคนร้ายคงไม่ใช่คนต่างถิ่นเพราะว่ารู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีมาก
ค่ะลูกเขยลงมาเจอนี่คือวิ่งหนีปลื๊ดเดียวหายไปเลยนะครับ
อ่าตอนนี้พนักงานสอบสวนก็นำตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์เห็นคนร้ายแม้จะไม่ชัดเจนนะครับ